เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ

ว่าท่านเป็นคนที่กำกับดูแลเรื่องนี้

ภาพที่เราไม่อยากเห็นลูกหลานของเราเป็นอย่างนี้

กัญชานี่ถึงแม้จะถูกกฎหมาย

ละเมิดศาสนาของผม
ศาสนาอิสลามนะครับไม่รับกัญชาเพราะว่าเป็นเรื่องผิด
แต่เราเอากัญชามาเป็นเรื่องเสรี ยังไม่เท่าไหร่ครับ
แต่ประเทศไทยของเรานี้ประกาศว่าเป็นกัญชาเสรีแบบสุดโต่ง
หรือกัญชาเสรีแบบศูนยากาศ
เพราะอะไรครับ ผมรู้สึกว่าผมเป็นตัวตลก
ที่เราได้พิจารณาพรบกัญชาในสภาแห่งนี้เมื่อวันที่แปดมิถุนา
เราเหมือนถูกหลอก เพราะว่าวันนี้ ที่เรามาอ้างในสภาวันนั้น
เราบอกว่าเราจะใช้เพื่อการแพทย์ เราจะใช้เพื่อการอุตสาหกรรม
เราจะใช้เพื่อสันทนาการ แต่พยายามสื่อออกไปข้างนอกว่า
เราเน้นแต่เรื่องการแพทย์ ทำให้คนที่ออกมาคัดค้านเรื่องกัญชาเสรี
ถูกมองว่าเป็นคนล้านหลังเป็นคนไม่ทันสมัย
ยังไม่เห็นอนาคตของประเทศ
ผมถามว่าเรื่องอย่างนี้เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่มาตั้งแต่เด็กว่ายังไงครับ
เราให้ห้ามยุ่งกับเรื่องอบายมุขทุกอย่าง
ห้ามไม่ให้ยุ่งกับเรื่องสิ่งเสพติดทุกอย่าง
แต่เรามองสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องดีเพราะเน้นอยู่เรื่องเดียวเรื่องรายได้
ผมเสียใจนะครับเพราะว่าเราเป็นเมืองพุทธ
แต่ผมนี่เป็นคนศาสนาอิสลามก็ถูกเสี่ยมสอน
แม้แต่พระแม้แต่เจ้าอาวาสในพื้นที่ผมเขาก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
แต่เราบอกว่าวันนี้เราอยากมีเงิน
เราอยากสร้างรายได้อยากสร้างเศรษฐกิจที่ดี
ถามว่าเราใช้เงินอย่างนี้กับครอบครัวนี่เรามีความภาคภูมิใจไหมครับ
เราจะตอบลูกว่ายังไงก็เงินก็เงินจากที่ได้จากการค้ายาพวกนี้แหละครับ
วันนี้คนค้ายาเสพติดทุกคนเลิก ไม่มีใครขายยาบ้า ไม่มีใครขายเฮโรอีน
หันมาขายกัญชาหมดเพราะว่ามันมีรายได้สูง
อาจจะสูงกว่ายาบ้าด้วยซ้ำวันนี้ บ้านผมสี่เม็ดร้อย
ที่ยะลานี่รู้สึกว่าห้าเม็ดร้อย นี่บอกราคาได้ครับหาง่ายมาก
แต่วันนี้กัญชากิโลละแปดแสนถึงหนึ่งล้านและถูกกฎหมาย
คุณจะไปขายทำไมครับยาบ้าเลิกมาเลย
แล้วต้องสร้างกำแพงใหม่นะครับที่สุไหงโกลกวันนี้ไม่พอ
เลยครับกำแพงนั้นเราจะกั้นโควิดอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
เราต้องเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับกำแพงให้สูงสักสิบเมตร
กัญชาจะได้ไม่กระเด็นมาตกในเมืองไทย วันนี้เรื่องกัญชาเสรีนี่
ที่ผมละอายวันนั้นที่ว่าได้เข้าสภานี่ให้เราพิจารณา
เพราะว่าอะไรครับเหมือนถูกหลอก เราบอกว่า เราจะใช้กัญชาเพื่อการแพทย์
แต่เราก็ลืมว่าเราไม่ได้ดูก่อนหน้านี้ว่ามันมีกฎหมายรองรับหรือเปล่า
ก่อนที่จะเข้าสภามันมีอยู่แล้วครับเป็นพรบยาเสพติดให้โทษ
พศสองห้าหกสอง ฉบับที่เจ็ด ก็กำหนดให้ประเทศไทยเป็นกัญชาทางการแพทย์อยู่แล้ว
เป็นสารเมาในกัญชาเนี่ยครับ ที่ไม่เกิน ศูนย์จุดสอง ไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นยาเสพติดนะครับ
กำหนดเลยว่าไม่เป็นยาเสพติดในพรบยาเสพติด
นี่คือประเด็นแรกแล้วที่เราโดนหลอก รู้สึกอย่างนั้นนะผมรู้สึกอย่างนั้น
แต่ไม่รู้ว่าสภารู้สึกเหมือนผมไหม
เราพยายามจะเสนอเข้ามาจนรู้สึกว่าการเสนอกฎหมายตัวนั้นเข้ามานี่
เสนอพรบกัญชาเข้ามาเพื่อตั้งใจจะให้เกิดศูนยากาศ

แล้วถ้าเรามาบอกว่าเอาวันนี้ เราจะเอาเรื่องนี้เข้ามา เพื่ออุตสาหกรรม
มันก็มีพรบอยู่แล้วมันก็มีประกาศกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้ว
ในเรื่องนี้บอกว่า ยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้านี่
เมื่อพศสองห้าหกสามนี้ ให้ปลดต้นรากใบกิ่งก้าน หรือว่าใยเนี่ย
ไม่เป็นยาเสพติดแล้วนะครับ
เขาก็อนุญาตให้แล้วว่าเราจะไปสมไปผสมในอาหารหรือว่าเครื่องดื่มของใช้ได้แล้ว
และวันที่เราพิจารณาที่สภานะครับพิจารณายังไม่เสร็จเลย
วันนั้นผลิตภัณฑ์จากกัญชาเต็มบ้านเต็มเมือง
ก่อนนั้นชาวบ้านปลูกแค่สองต้นท่านจับเขาเข้าคุก
และถามว่ากัญชามันโตเร็วขนาดนั้นเหรอครับ
ผลิตภัณฑ์เยอะแยะหมดออกไปนั้นเขาไปปลูกที่ไหนครับท่าน
ทำไมไม่มีใครรู้ทำไมตำรวจไม่เห็น
ทำไมไม่มีการจับกลุ่มไปจับยายที่ปลูกแค่สองต้นได้
อันนี้คือประเด็นนะครับแต่เรื่องที่สามเป็นเรื่องที่เราต้องมาคุยกัน
เรื่องเพื่อนันทนาการเพื่อสันทนาการ

วันที่เก้าก็เกิด กัญชาปลดออกจากประเภทที่ห้า

แล้วเราก็ค้างเติ่งพิจารณาอยู่ในสภา วันที่แปด
มันก็เกิดหลุมดำเกิดศูนยากาศ

เขาขนกัญชากันเสรีเลย
ผมได้ดูข่าวในในในทีวีนะครับ

ขณะที่เราอภิปรายนะครับ
เขาขายกัญชา สองแสนถึงแปดแสนบาทต่อกิโลแล้ว
แถวทองหล่อแถวตรอกข้าวสาร

ก็ไม่ได้เอากิ่งก้านใบเหมือนที่เราระบุหรอกครับ
เขาเอาช่อดอกอย่างเดียวไปขาย
แต่ไอ้ช่อดอกมันปลาไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ไม่ได้เอาพวกใบพวกต้นอะไรพวกนี้ไปขายแล้วครับ
เขารู้ว่าตลาดเขาไม่เอา
อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราถูกหลอกในเรื่องนี้
เกิดเป็นเป็นสุญญากาศเป็นหลุมดำ
และวันนี้เหมือนที่ท่านสุธินได้อภิปรายนะครับ
ก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่มาได้ประโยชน์จากเรื่องนี้

แม้แต่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเจ้าหน้าที่กทมบอกว่าอย่างมากก็จับได้เพราะผิด
แค่กฎหมายหาบเร่ จะทำอย่างอื่นไปไม่ได้มากกว่านี้
วันนี้เราสามารถทุกกัญชาผ่านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นสิบล้อก็ได้ครับ
เพราะมันไม่มีกฎหมายจะรองรับได้อย่างมากก็มีมาตรการออกมาหลอกเด็กเหมือนปาหี่
ถามว่าวันนี้เราจะรับผิดชอบกันยังไงกับเรื่องนี้นะครับ

ที่เกิดมาในวันนี้ที่ที่ชาวบ้านได้ประสบได้เห็นในวันนี้
ที่เกิดที่เกิดรูปภาพอยู่ในโซเชียล มีบางคนก็ถึงกับต้องเสียชีวิต
กูเห็นครับมีท่านสส ท่านประท้วงหรือ
ครับต้องขอประทานโทษท่านกูเห่งด้วยครับนิดเดียวครับ
ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิ บัวประทุมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
ผมขออนุญาตประท้วงการทำหน้าที่ของท่านประธานครับ

ขณะนี้รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายทั้ง สิบเอ็ด ท่านไม่อยู่ในที่ประชุมเลยครับ
และก็ไม่มีรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่งในสามสิบหกท่าน ก็ไม่ได้อยู่ในที่ประชุม
ตกลงนี้ท่านไปหารือจะลาออกหรือยุบสภาหรือครับ
เพราะผมจะได้รู้ว่าผมอภิปรายให้ท่านใดฟังครับ
ต้องขออนุญาตท่านประธานได้กรุณากำชับให้รัฐมนตรี
อย่างน้อยมีตัวแทนอยู่สักหนึ่งท่านในห้องประชุมก็น่าจะทำให้การอภิปรายเดินหน้าไปได้ด้วยดีครับ
ต้องขอความกรุณาด้วยครับขอบคุณครับ
ครับเรียน ท่านให้ทราบนะครับว่าเมื่อกี้นี่ท่านรัฐมนตรี ศักดิ์สยามชิดชอบ
แล้วก็ท่านรองนายกอนุทินได้แจ้งผมก่อนที่จะลงไปบอกว่าขออนุญาตไปนั่งทานข้าว
แต่ว่าก็จะฟังการอภิปรายของท่านสมาชิกโดยตลอดนะครับ
แล้วก็ท่านลำตีอื่นอื่นก็คงจะนั่งฟังติดตามการอภิปรายของพวกเราตลอดครับ
ท่านไม่ต้องกังวลหรอกครับ เชิญท่านกุยเองอภิปรายต่อครับ
ขอบคุณครับ ผมต่อเลยครับท่านประธาน
วันนี้ผมอยากจะถามท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับว่า

ท่านพยายามทำให้กัญชาเสรีแบบสุดโต่งอย่างนี้
เจตนาของท่านคืออะไรครับ
เพื่อการแพทย์ หรือว่าเพื่อสร้างรายได้
หรือว่าเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวของท่านที่ท่านคิดวางแผนไว้นานแล้ว

ผมเชื่อว่าในฐานะท่านที่เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
ท่านต้องอยากได้สุขภาพที่ดีของประชาชนนะครับ

ท่านรับผิดชอบเรื่องสุขภาพนะครับ
ท่านไม่ต้องมารับผิดชอบเรื่องรายได้ของประเทศ

เพราะว่าประชาชนทุกคนก็ไม่ต้องการให้ท่านทำอย่างนี้
และถามวันนี้ผมย้อนไปนิดนึงนะครับท่านประธาน
ถ้าท่านจำได้สมัยที่เราหาเสียง

ท่านก็พูดว่าพูดแล้วทำ

แต่ท่านไม่ได้ทำเหมือนอย่างที่พูด

เราบอกว่ากัญชาเพื่อการแพทย์

แต่ผลผลิตที่ออกมามันไม่ใช่นะครับ
ในสังคมอันนี้กลายเป็นกัญชาเสรีแบบสุดโต่ง
และถามว่าผมนี่ในฐานะเป็นคนมุสลิมนี่
ในห้าสิบชาติเอเชียนะครับ
ไม่มีใครประกาศกัญชาเสรีสักประเทศเดียว
จะมีบ้างประเทศในยุโรปในสแกน
เขาก็มีข้อจำกัดนะครับท่านประธาน

แต่ประเทศไทยคันคันสิบล้อยังไม่ผิด
นี่คือความต่างถามว่าท่านใช้หลักคิดอะไร
ตะกะอะไร ที่ยอมให้เกิดเรื่องอย่างนี้

ท่านนายกก็ต้องถูกตำหนินะครับเรื่องนี้
ท่านนายกปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง

ผมฟังคุณสมบัติของ ท่านนายกวันนี้ที่ท่าน
หัวหน้าพรรคชลน่านได้พูดถึง
ถ้าผมเป็นคนมุสลิมนี่ผมรู้สึกว่า
คุณสมบัติอย่างนั้นเป็นคุณสมบัติของดายา
หรือเขาเรียกว่าดัจจาล

แต่ห้ามไม่ได้นะครับอันนี้เป็นความรู้สึก

ในพื้นที่บ้านผมเหมือนที่ผมบอก
บ้านผมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ปัญหาใหญ่ที่สุดวันนี้คือยาเสพติด
สถาปัตยกรรมที่ใหญ่ที่สุดของท่านนายก

คือเรือนจำที่ใหญ่ที่สุด

เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือใคร
ลูกหลานพวกเราคดีจากยาเสพติดทั้งนั้นท่าน
และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีต้นตอมาจากยาเสพติดซะส่วนใหญ่
แล้ววันนี้ถามว่าเรามาปล่อยให้เป็นกัญชาเสรีมันเข้ามาในสังคมอย่างนี้
ถามว่าบ้านผมจะเละขนาดไหน
ถามบอกว่าเออยาเสพติดไม่ได้เออกัญชาไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น

แต่มันเป็นต้นต่อที่จะอัปเกรดหรือว่ายกระดับไปเล่นสิ่งที่แรงกว่า

นี่คือความน่ากลัวที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านผม

ในเรื่องศาสนาแล้วซึ่งผมยอมรับไม่ได้เรื่องนี้อยู่แล้วผมไม่รับอยู่แล้ว

ศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทย
วันนี้ ทั่วโลกประเทศ
กำลังมองประเทศไทยอยู่ว่า

กันอยู่และคนไทยที่ไปต่างประเทศวันนี้ถูกถาม
ถูกจ้อง ถูกเพ่งเล็ง ว่าเราเนี่ย
เป็นพวกที่จะนำสิ่งเสพติดหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายเข้าไปในเบื้องบ้านเมืองเขา
วันนี้เขาไม่ได้กลัวเฉพาะกัญชานะครับท่าน
เขากลัวผลิตภัณฑ์ ที่สร้างที่ผลิตมาจากกัญชา มีส่วนผสมของกัญชาเข้ามาจำหน่าย แล้วถามว่า
คนบ้านเรามีสักกี่คนที่สังเกตฉลากเวลาซื้อของกินเนี่ย
เหมือนน้องนักศึกษาที่จากบราซิลเนี่ย ด้วยความไม่รู้
เอากัญชาเอากัญชาไปที่ ที่บาหลีที่ประเทศอินโดและโดนจับจำคุกสิบห้าปีนี่คือความไม่รู้
แล้ววันนี้ประเทศไทยถามว่าคนไทยรู้ไหมและยิ่งชายแดนบ้านผมติดกับมาเลเซียนี่
คนเข้าออกที่นั่นน่ะปีปีหนึ่งเท่าไหร่ ถามว่ามีกี่คนจะรู้ว่าอาหารทุกชนิดที่เข้าไปในมาเลเซียมีส่วนผสม
วันนี้ประเทศมาเลเซียให้ความเคร่งครัดกับเรื่องนี้กับพวกเรามาก ถามพวกเราว่ามาจากไหน
เขาบอกว่ามาจากประเทศไทยนี่เอาอะไรเข้ามาหรือเปล่า
เขาบอกว่าถ้าเข้ามาพยายามเข้าตัวเปล่า เหมือนคนมาเลเซียนะครับ จะเดินทางมาประเทศเรานี่
เขากำชับเลยบอกว่าคุณเข้าไปได้ประเทศไทยแต่คุณเข้ายังไงให้กลับมาอย่างนั้น
อย่านำอะไรติดตัวจากประเทศไทยเข้ามามีความเสี่ยงสูงที่ท่านจะติดคุก
เนี่ยครับความเป็นศักดิ์ศรีของคนไทย มันไม่เหลือแล้วครับวันนี้

ธุรกิจอาหาร ร้านอาหารคนไทยที่อยู่ในมาเลเซีย เป็นหมื่นร้าน
ถามว่าวันนี้เขาจะอยู่ยังไง
ร้านอาหารเหล่านี้นะครับเป็นหมื่นร้านนี่สร้างรายได้ให้กับประเทศ

สร้างแรงงาน สร้างอาชีพกับคนไทยที่ไปอยู่ที่นั่น
และวันนี้พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าลูกนี่ไปทำงานที่นั่น
และถามว่าถ้าพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวไปทำงานที่นั่นลูกที่นี่ใครจะดูแล
และยิ่งมาเจอเรื่องกัญชาเสรีวันนี้ปล่อยให้ปลูกกันและให้สูบกันแบบสบายใจอย่างนี้
ถามว่าเราดูแลกันไหวไหม มันก็ไม่ไหว
ผมจะพูดเรื่องปัญหานิดนึงนะครับวันนี้ท่านประธาน
วันนี้เหมือนที่ผมบอกว่าคนไทยก็ถูกเพ่งเล็ง

ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่วันนี้
ผมเชื่อว่าหลายคนก็ได้ดูในโซเชียล
ว่าประเทศข้างเคียงของบ้านเรานี่
หลายประเทศ พยายามออกคำเตือน
แม้แต่สถานกงศูนย์หรือว่าสถานทูตเอง
ก็พยายามออกคำเตือนให้คนไทยหรือว่านักท่องเที่ยว
ที่รู้เท่าไม่ถึงการได้ระมัดระวังกับเรื่องนี้

มีโทษสูงสุดถึงจำคุกตลอดชีวิต
แต่ของเรานี่เสรีสุดโต่ง
ปรับถึงเก้าแสนบาท
ในประเทศลาวซึ่งมีชายแดนติดต่อ
ผมพยายามจะพูดนี้ชายแดนติดต่อกับประเทศไทยนะครับ
ก็ผิดกฎหมาย ก็จำคุกตลอดชีวิต
ประเทศจีนที่เราชอบไปเที่ยวกันมาก

เอาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมแค่นี้
ท่านอาจจะจำคุกได้ถึงสามปีอาจจะถึงประหารชีวิตก็ได้

และถามวันนี้ปัญหาสังคมในบ้านเรานี่

มันเยอะครับวันนี้ภาพในในในโซเชียลที่ปรากฏนี่

บางคนก็ใส่ชุดเนธนาดีก็มีบางคนก็ใส่ชุดนักเรียนก็มี
และมีคลิปที่ว่าน้องเขา
เดินสเปะสปะแต่ท่านสุตินก็พยายามจะนำเสนอเรื่องนี้
บอกกล่าวให้พวกเราได้ดูได้เห็นภาพนี้
ผมว่าเราก็มีวีดีโอนี้ให้ดูครับ
แต่ผมไม่รู้ว่า ผมขออนุญาตท่านประธานได้หรือเปล่าครับ
ขอนำเสนอภาพนี้ที่เป็นน้องผู้หญิงสองท่านแต่เราเบลอภาพนะครับไม่มีเสียง
และเบลอภาพจะให้ดูสภาพน้องเขาเป็นยังไง หลังจากที่ทำที่ได้ใช้ กัญชาเนี่ยครับ
คือภาพน้องเขาที่ท่านสุทินพยายามจะนำเสนอให้พวกเราดู
เราอยากเห็นลูกหลานเราเป็นอย่างนี้ครับ
มันเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้ สังคมเรารับไม่ได้เรื่องอย่างนี้

รัฐมนตรีสาธารณสุขมาดูสิครับภาพนี้
ถ้าเป็นลูกหลานของท่านนี่ ท่านจะรู้สึกยังไง
ถามว่าพ่อแม่เขาที่ดูรูปนี้ดูภาพนี้ เขาจะรู้สึกยังไง

ถ้าจะถามว่าเรื่องนี้กระทบ มากแค่ไหน

ที่ทางผู้ใหญ่ได้ไปจัดฟุตบอลที่ปัตตานีเมื่อวานนะครับ
เพราะว่าท่านสสจากพรรคภูมิใจไทยก็หลายท่านได้ไปร่วมชมฟุตบอล
ก็มีการแจกบัตรให้ชาวปัตตานีได้ไปดู
วันนั้น ทีมบุรีรัมย์แข่งกับทีมสมิลันจากมาเลเซีย

เนี่ยครับ ท่านฟัง เสียง โห่ร้องได้ไหมครับ เรียบร้อยเลยครับ ตีเสมอ แล้วครับโอ้
นี่ประเทศไทย แข่งกับ มาเลเซียนะครับ ซิมิลันบุก น้อยกว่าแต่ตีเสมอได้ครับ

ที่เขาเชียร์ออกมาดังอย่างนั้นนะครับ
ผมกล้าให้ท่านสสไปสำรวจในพื้นที่ได้เลยว่าที่เขาโหเพราะอะไร

เพราะอะไรครับไม่ใช่เพราะบุรีรัมย์ครับ

และท่านที่ไปบอกท่านบอกว่าวันนี้เราจะเอาความสุขมาให้กับคนสามจังหวัด

ถ้าเอาฟุตบอลมาแล้วข้างหลังหิ้วกัญชามาด้วยนี่ผมเชื่อ
มันไม่มีความสุขหรอกครับไม่มีใครเชื่อท่าน

แล้ววันนั้นหลายหลายหลายหลายตอนหลายๆคลิปที่ออกมาที่ผมได้ดูในโซเชียลนะครับ
แม้แต่ภาพที่ท่านผู้ใหญ่ของพรรค ดึงตัวท่านนายกอบจปัตตานี
บอกว่าจะชวนมาอยู่ด้วยกัน มีเสียงดังจากอัฒจันทร์เลยครับลงมาเลย
พวกเราไม่ให้ ตะโกนเสียงดังเลยครับพวกเราไม่ให้ไม่

แค่จะบอกว่าคนสามจังหวัดเขาไม่ชอบเรื่องกัญชาเสรี
เขายอมรับไม่ได้เหมือนที่ผมบอกมันเป็นเรื่องละเมิดศาสนา
เพราะว่าวันนี้มันหาเสียงยากนะครับกับเรื่องนี้
ท่านจะไปยากนะครับกับเรื่องนี้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
มีนักการเมืองใหญ่ท่านหนึ่งในจังหวัดนราธิวาสเลยครับ

ผมลงในพื้นที่ชาวบ้านบอกผมเลยนะ
เขาบอกสอสอ ท่านอย่ากินกล้วยนะ
ท่านอย่าเป็นสสที่กินกล้วยนะ

เขาบอกว่าวันนี้มีสสของเรานะ
ไปกินกล้วยยังไม่พอไปกินกล้วยผสมกัญชา
วันนี้จะหาทางกลับบ้านไม่เจอ

จะบอกว่ากัญชานี่อาจจะร้ายแรงกว่ากล้วยนะครับ

ผมขอฝากให้ ท่านรัฐมนตรี
ยุติเรื่องนี้หรือว่าชะลอเรื่องนี้
หรือว่ามีอะไรที่สามารถดึงให้กัญชานี้
อย่าเพิ่งแพร่ระบาดในสังคม
แต่ผมเชื่อว่ามันจะทำได้ยาก
ผมไม่มีอะไรมากสุดท้ายก็มีแค่อีกเรื่องเดียว
ที่ผมได้ฟังจากพวกเราบอกว่า
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ผมว่าคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขามองว่า
เพราะว่าท่านคงคิดเองได้

ทั้งสองท่านก็ได้เผยแพร่คลิปคลิปอันนี้ให้พวกเราได้ดูแล้ว

ก็ยังได้ครับ แล้วนำมาพีสูบกันเองก็ยังได้ครับ
แล้วนำมาพีสูบกันเองก็ยังได้ครับ

เราเอากัญชามาพีกันได้เลยครับ
ถามว่าคำพูดนี้ คนสามจังหวัดเรารับได้ไหมครับ

เรื่องศาสนา ที่ผมพยายามจะเน้นให้มากที่สุดวันนี้

มันเป็นเรื่องที่ขัดกฎหมาย
และเป็นเรื่องขัดศาสนา

ผู้หลักผู้ใหญ่ ของศาสนาอิสลามได้ออกมาพูด
อย่างท่านจุฬาราชมนตรี
เราถือว่าเป็นประมุขของศาสนาอิสลามในประเทศไทย

ไม่เคยดูคำวินิจฉัยยาวเหยียดขนาดนี้มาก่อน

ท่านมีความเป็นห่วงกังวลกับเรื่องนี้ว่า

ถ้าศาสนาอิสลามเรายอมให้กัญชาเสรีเข้ามาสุดโต่งขนาดนี้ได้
นี่คือเรื่องที่น่ากลัวในศาสนาอิสลามนะครับ
เรามีมัสยิดทั่วประเทศ ประมาณ สี่พัน แห่ง
คุตบะห์หรือว่าเทศนาวันศุกร์

ทั้ง สี่พัน แห่งต้องพูดเรื่องนี้
เรื่องนี้เรื่องเดียวกันหมดทั่วประเทศ
ต้องออกมาตักเตือนพ่อแม่ตักเตือนลูกหลาน
เพราะว่าวันศุกร์เป็นศูนย์รวมของชาวมุสลิมทุกท่านที่ต้องไปมัศยิต

และสิ่งที่ที่ท่านจุฬาราชมนตรีได้วินิจฉัย
ให้พวกเราได้ฟังได้เห็นและได้อ่านวันนี้

ก็ยังมีสมาพันธ์ครู
จาก สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ออกมา ซึ่งมีเป็นจำนวนจำนวนมากนะครับ
เป็นจำนวนมาก ผมขอดูรายละเอียดนิดนึง

มัสยิดในประเทศไทยมี สี่พัน แห่ง
แล้วก็ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

วันนี้เรามีสมาพันธ์ครู

ในหน่วยราชการเองก็พยายามจะออกมา
แต่รู้สึกเหมือนโดน ผู้ใหญ่

ไม่ให้ออกมาสัมภาษณ์กับเรื่องนี้
ว่า ผลกระทบจากกัญชา

วันนี้ มหิดล

ร่อนแถลงการเจ็ดข้อแนะนำ

จุฬาประกาศในเรื่องกัญชงกัญชาว่า
สรุปได้ว่าการใช้กัญชงและกัญชา
เพื่อสันทนาการและความสำราญใจ
ไม่ว่าจะโดยการกินดื่มสูบเคี้ยวดม

ซึ่งอิสลามเขาเรียกว่าฮารอม
เช่นเดียวกับดื่มสุรา ยกเว้นนำมาใช้ในทางการแพทย์
หรือรักษาความตามความจำเป็นเท่านั้นท่านใช้คำว่าตามความจำเป็น
ตามความจำเป็นหมายถึงว่าถ้าเรามีอย่างอื่นที่จะใช้แทนกันได้
ก็สามารถใช้อย่างอื่นแทนได้ไม่จำเป็น
คือกัญชาต้องเป็นตัวสุดท้ายเมื่อท่านไม่มีอะไรจะใช้แล้ว
ถึงจะเอาเรื่องนี้มาใช้ได้ ดังนั้นคณะกรรมการอิสลาม
ประจำกรุงเทพมหานครจึงประกาศเจตนารมณ์ให้มัสยิดชุมชน
เป็นเขตปลอดกัญชงกัญชา รวมทั้งสิ่งเสพติดทุกชนิด
แม้แต่บุหรี่นะครับ เราพยายามรณรงค์ไม่ให้สูบ
ในบริเวณศาสนสถาน อันนี้คือคือคำสั่ง ของท่านจุฬาราชมนตรี
แล้ววันนี้ใน สาม สี่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ เรามีคณะกรรมการอิสลาม
ประจำจังหวัดทุกแห่ง หลังจากแข่งฟุตบอลได้วันเดียว
ผมรู้สึกวันนั้น ท่าน กรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานี
ได้ยื่นหนังสือ ถึงประธาน วุฒิสภา
ยื่นหนังสือให้ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ยื่นให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
ยื่นให้ ท่านนายกรัฐมนตรี และหลายๆท่าน สี่ห้าท่าน
ได้ออกมาแถลงการก่อนหน้านี้แล้ว วันนี้สองสามครั้ง
ที่ออกมาแสดงจุดยืนเพราะเรามองว่าภาครัฐไม่มีใครกล้าแสดง
มีแพทย์มีการแพทย์ทางชนบท ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
ไม่อยากกระทบในเรื่องของการทำงาน ทำไมเราไม่มีเสรีภาพในเรื่องนี้
ในเรื่องการแสดงความคิดเห็นเราเป็นประเทศประชาธิปไตย
มันมีอำนาจอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ไปกดทับเขา
ทำให้เขาไม่สามารถที่จะพูดเรื่องนี้ได้ ผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับ
กับท่านเหมือนเดิมว่าวันนี้ ผมจึงไม่ไว้วางใจ
ต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป